และแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เราก็จะต้องมาพูดถึงเรื่องของความเชื่อกันต่อ
เพราะว่าดิฉันให้คุณผู้ชมดูภาพไปเมื่อช่วงที่แล้ว
ก่อนปิดเบรกว่าจะพาไปดูต้นตะเคียนศักดิ์สิทธิ
ที่ชาวบ้านเขาแห่กันไปขอโชคขอลาบกัน

เนื่องจากว่าที่นี่เราเคยเล่าถึงเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ

ตามไปเลยจังหวัดกาลสินกับต้นตะเคียนทอง

โอ้โหไปเลยจ้า
คนเขาแห่กันมาเป็นหมื่นคนเลยนะคะ
ที่วัดใหม่สามัคคีตำบลเจ้าท่าอำเภอกรรมลสัยค่ะ
มีประชาชนมาที่วัดโอ้โห หนาแน่นกว่าทุกวันนะคุณนะ
มีทั้งชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่

มาขอพรขอโชคขอลาบจากตะเคียนทองสองท่อน

ถ้าใครจำได้นะคุณผู้ชมตะเคียนสองท่อนนี้ก็คือ
ตะเคียนที่ถูกพบจมอยู่ใต้แม่น้ำชี
เรานำเสนอเรื่องนี้ไปสองครั้งคุณจำได้ไหม

แล้วก็ไปเจอกับเหตุการณ์แปลกประหลาด
ระหว่างการขุดพบที่มีเสียงแปลกแล้วก็ลวดสลิงขาดจำได้
นั่นแหละค่ะจากวันที่พบจนถึงวันนี้นะคะ
บอกเลยว่ากระแสแรงมากเลย
หลายคนที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
ก็แห่กันนำดอกไม้ถูกเทียนมากราบไหว้กัน
บางคนก็มาพร้อมกับอุปกรณ์ค่ะนั่นก็คือ

แป้งค่ะมาขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่ตะเคียนนะ

เฮ้ยมีคนได้เลขเด็ดจากเจ้าแม่ไปด้วยนะ
บางคนก็บอกว่าเห็นเป็นเลขสามตัวแบบ

บางคนเขาบอกนะอันนี้ชาวบ้านแถวนั้นที่ไปร่วมงาน
เขาเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังเขาบอกว่า
เนี่ยได้เลขมาเลยชัดเลยเห็นเป็นเลขสองบ้าง

คือเขาไม่ได้พูดอะไรมากกว่านี้นะ
แล้วดิฉันก็ไม่ได้มาใบ้ไม่ได้มาบอกคุณผู้ชมนะ
ว่าเห็นตามนี้จริงก็คือฟังชาวบ้านเขามาอีกทีนึงอะนะคะ
ส่วนบางคนเขาบอกมองไม่เห็นก็มีเหมือนกันนะ
บางคนเขาก็บอกไม่เห็น ใช่ ว่ากันไป
คือน้ำที่เอามารดรถเนี่ยคือไม่เหมือนที่อื่นนะ

แต่ที่นี่เขามีน้ำมารดมารดด้วย
เป็นน้ำมนต์เป็นน้ำอบที่ไว้ใช้กัน
ในพิธีนะคะเขามีการแบบว่ามาทำพิธีกัน
คนเลยเนืองแน่นวัดแบบนี้นะคะ
บางคนก็คิดกันไปต่างนานาว่า
ยังไงดีจะซื้อความยาวความกว้าง
ความอะไรอย่างนี้ของต้นตะเคียนหรือเปล่า
อันนี้เราก็ไม่ได้บอกให้คุณผู้ชมต้องไปซื้อลอตเตอรี่ทุกท่านนะ
แต่บอกว่าชาวบ้านที่เขาไปเนี่ยเขามีความเชื่อกันแบบนี้เท่านั้น
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันก็ใกล้แล้วที่จะถึงวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลนะ
เนี่ยคุณผู้ชมก็ดูกันแล้วกันว่าชาวบ้าน
เขาไปทำอะไรกันที่วัดนี้บ้าง
เขามีความเชื่อกันยังไงเราก็นำมาเสนอให้ดูกัน
กัน ที่เขาว่ากันว่าอดีตเป็นบทเรียน